ลยเทพนะคะนี่คุณผู้ชมเห็นไหม

จับคู่ออกงานรับทรัพย์แล้วจ้า

แล้วก็ออกงานคู่กันแบบนี้มีหรือสื่อมวลชนจะพลาด
ขอถามสักหน่อยซิงานแต่งงานมีเมื่อไหร่เร็วนี้หรือเปล่า
ทั้งคู่นะคะทั้งคุณพี่หญิงแล้วก็พี่ตุ๋นนะ
เผยว่ารักสามปีก็แฮปปี้อยู่ด้วยกันเข้าใจกัน
ส่วนเรื่องงานวิวานั้นทั้งคู่บอกว่าคงต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน
ยังไม่มีเลิกอะไรแต่ก็ให้พระที่นับถือช่วยดูให้ก่อนนะ
แล้วก็จะบอกถึงเรื่องของแพลนชีวิตคู่ให้ได้ทราบด้วยค่ะ
ยังไม่มีเลิกครับก็มีเกริ่นแจ้งทาง ทางแม่น้อยก็เหมือนแจ้งทั้งสองฝ่ายครับว่าเออเรามีความคิดนะว่าอยากจะอาจจะมีพิธีการอะไรแต่ว่ายังไม่ได้บอกวันยังไม่ได้กำหนด มีพระที่เลื่อมใสเพื่อนที่เราสนิทมากอย่างเจนนี่อะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาอยู่ในงานวันนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็คงต้องดูในเรื่องของโควิดด้วยค่ะว่าที่สุดแล้วจะบิน
กันมาได้เมื่อไหร่ก็ plan ว่าเอออาจจะเป็นปีหน้าแต่เป็นช่วงไหนก็ต้องดูกันอีกทีก็อายุเท่านี้แล้วอะเนาะคือเราเราคิดว่ามันให้เป็นความอบอุ่นเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย
ด้วยเศรษฐกิจด้วยสังคมด้วยหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้อะไรอย่างนี้
เรารู้สึกว่าเออยังไม่ได้คิดถึงขั้นสเต็ปจะมีลูกอะไร โอ้โห บอกเลยคู่นี้เขาก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป ไม่ได้หวือ หวา แต่ความรักแน่นเลยนะคะ เออแต่น่ารักนะอืมหวานตลอด